ถ้าเกิดอิ่มแล้วดิฉันพาไปดูที่นี่ค่ะ
คือจะพาไปดูแปลงดอกคัตเตอร์ของน้องนักศึกษาที่ขอนแก่น
จริงเขาจะปลูกแล้วก็ขายช่วงนี้
ช่วงรับปริญญาช่วงปีใหม่แต่พอเจอพิษโควิด
เขาก็เลยต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเพราะว่างานต่างมันจัดไม่ได้ไงคุณ ใช่ฮะ
แล้วตัดขายไม่ได้ทำยัง ไงดีใช้ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินซะเลย ครับ
นี่ไปหาพร็อพมาเพิ่มหน่อยแล้วเก็บค่าเข้าชม
คือเดี๋ยวนี้หลายพื้นที่นะปรับเปลี่ยนเป็นแปลงดอกไม้
ให้ได้ถ่ายรูปกันเก็บค่าเข้าชมกัน

ใช่ค่ะเนี่ยพวกดอกคัตเตอร์พวกนี้เนี่ยนะคะ
เป็นฝีมือการปลูกของน้องนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์
สาขาเกษตรนวัตกรรมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณไร่หนึ่งอยู่หน้าอุทยานเกษตร
น้องเขาก็ปลูกดอกคัตเตอร์สีขาว
ใช้เวลาสามเดือนนะกว่าดอกคัตเตอร์จะออกดอก
แบบที่คุณผู้ชมเห็นซึ่งน้องฉลองโชคสายสิม
นักศึกษาชั้นปีที่สองก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยนักศึกษาสามสิบห้าคนก็รวมตัวกัน
แล้วก็ปลูกดอกคัตเตอร์ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ปลูกอยู่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น ต้น
น้องเขาตั้งใจไงคะว่าพอช่วงปีใหม่ปั๊บเนี่ยก็จะเอามาขายรวมถึงช่วงฤดูหนาวช่วงแบบนี้
ตรงกับช่วงรับปริญญาตรงกับงานปัดฉิมของโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ตั้งใจแหละว่าจะตัดดอกคัตเตอร์ขายเอาเงินมาเป็นทุนในการเดินทางไปศึกษาต่อ
เสริมทักษะวิชาชีพที่ญี่ปุ่น แต่แหมคุณผู้ชม พอมาเจอพิษโควิดมันเล่นงานเนี่ย
การจัดงานต่างไม่ว่าจะเป็นปัดชิมรับปริญญางานปีใหม่ต่างงด
แล้วทำยังไงคนที่เขาเคยจะสั่งดอกคัตเตอร์เขาก็ไม่สั่งเขาก็ยกเลิก
แล้วราคาดอกคัตเตอร์มันก็ตกลงน้องเขาจับกลุ่มกันนะเครียดก็เครียด
คิดกันออกไอเดียว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีท้ายที่สุดน้องเขาก็ช่วยกันเสนอไอเดีย
เอาอย่างนี้ดีไหมเราไปซื้อพร็อพมาเพิ่มมาเป็นอุปกรณ์เสริมในการถ่ายภาพ
เป็นจุดถ่ายภาพเอาไว้บริการเลยละกัน
นี่แหละค่ะก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่เก้ามกราที่ผ่านมานะคะ
เขาเก็บตังค่าข้าวเนี่ยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

แล้วสามารถที่จะขายดอกคัตเตอร์ที่ตัดจากแปลงได้เลยเนี่ย

ช่อละสามสิบช่อละห้าสิบแล้วผลตอบรับดีมากจริง
ชอบไอเดียของน้องเอาฟังน้องหน่อยค่ะ
ดอกคัตเตอร์เนี่ยครับที่ผมปลูกเพราะว่าอยากจะตัดขาย
ขายให้กับที่ตลาดในขอนแก่นเพื่อที่เขาจะเอาไปจัดช่อ
แต่ว่าทีนี้มันติดสถานการณ์โควิด

ทำให้ผมไม่สามารถตัดไปขายได้

ผมเห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีคนมา ถ่ายรูป
ผมก็เลยตัดสินใจว่าทำพิธีถ่ายรูปไหม
นี่แหละชอบเหลือเกินไอเดียของน้องๆนักศึกษานะคะ
ทีนี้พอคนมาไปแล้วเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปลงโซเชียลแชร์ต่อแท็กด้วยว่าอยู่ที่ไหน
คนก็เลยอยากไปก็ตามไปกัน
คนนี้เนี่ยนะคะเป็นชาวขอนแก่นค่ะ บอกว่ารู้ข่าวเนี่ย
ก็เลยเดินทางมาชมความสวยงามที่ทุ่งดอกคัตเตอร์ตรงนี้
บรรยากาศแบบนี้มันหาดูได้ยากอะค่ะ
โดยเฉพาะช่วงอากาศเย็นๆแสงแดดอ่อนๆแบบนี้มันสดชื่นนะ
แล้วใส่เสื้อสีสดเห็นไหมคุณถ่ายรูปออกมาสวยเลยนะคะ